อีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้ต้องติดตามข่าวกันต่อ
คราวนี้เป็นเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ที่ก็ขับสวนเลนไปบริเวณถนนประดิษฐ์มนุธรรม
มีปากเสียงกับคนถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ
เรื่องนี้ล่าสุดเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
ดูความไร้สำนึกของมันครับ
ไร้สำนึก

มา แล้วมีปัญหาอะไรอะวิ่งบนทางจักรยาน
ไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็แค่บอกว่าทำไมวิ่งบนทางจักรยานครับ
เขาก็วิ่งกันตลอด มันวิ่งระยะร้อยเมตรสองร้อยเมตรเดี๋ยว
วิ่งกันไปก็ไม่เป็นไรก็วิ่งไปสิครับก็วิ่งไปสิครับ

นี่แหละค่ะคลิปที่เป็นประเด็นวิพักษ์วิจารณ์
เมื่อช่วงเมื่อวานนี้นะคะบนโลกโซเชียลค่ะ

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุณวัฒน์ค่ะ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกธรรมนูลบุญเรือง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานวังทองหลาง
ก็เปิดเผยว่านายมนชัยสุวรรณมณีอายุ ห้าสิบ ปี
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ในคลิปที่เรานำเสนอไป
ก็ได้เดินทางเข้าพบเพื่อมอบตัวแล้วก็ชี้แจง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปแล้วนะคะ
ให้การค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุกำลังจะไปส่งเพื่อน

ตอนนั้นไม่เห็นว่ามีตำรวจที่จุดนี้
ก็เลยตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นบนทางรถจักรยาน

นายมนชัยก็ได้พบกับคนที่ถ่ายคลิป

ซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างไม่ติดใจเอาความกันนะคะ

นายมนชัยฐานฝ่าฝืนเครื่องหมายจราจร
ในทางตามพระราชบัญญัติจราจร
ทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ

เป็นเงิน สี่ร้อยถึงหนึ่งพัน บาทค่ะ

ชัยรบกล่าวถึงเรื่องนี้กันค่ะ
เขาก็รู้นะว่าตำรวจจะ ผิดแล้วก็ตำรวจจะจับอยู่แต่ก็ดูแล้วอะเขาไม่ไม่เห็นนะครับเขาก็เลยฝ่าฝืนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผมก็ต้องคงต้องมาปรับในเรื่องของการจัดกำลังตำรวจนะครับที่จะต้องดูแลเลนจักรยานเนี่ยให้เป็นเลนจักรยานจริงๆถึงแม้ว่าจะว่างก็แล้วแต่นะครับแต่รถจักรยานยนต์ก็ขึ้นไปไม่ได้ พันตำรวจเอกชัยรบนะคะบอกว่า
เลนรถจักรยานบนฟุตปาด

ขับจักรยานยนต์ขึ้นมาบนเลนรถจักรยาน

อย่าขึ้นไปขับขี่บนเลนจักรยานค่ะ
เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคะ

วันก่อนที่เขาทะเลาะกัน
จนรุมตีกันก็เหมือนกันใช่ไหม?

คืออยากให้เรามาแบบบอกว่าเขาก็ทำกัน
ในเรื่องที่ถูกต้องมากกว่าช่วยกัน

คนทำผิดเพราะว่าเห็นว่าคนอื่นทำกัน
จริงในข้างในเราไม่ได้ตั้งใจจะทำ